ที่มรยองนะฮะมีตำรวจนายหนึ่งครับเมาสุราครับ
ขับรถเก๋งไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์จนทำให้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
ตอนนี้ญาติเขาออกมาร้องขอความเป็นธรรมด้วยครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมือง
จังหวัดมรยองนะครับ นายอำรันโพแก้วผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลเชิงเนิน
พร้อมด้วยญาติพี่น้องร่วมยี่สิบคนก็เข้าไปร้องเรียนต่อพลตำรวจตรีชุมพล
พุ่มพวงผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดระยองครับเพื่อเอาผิดกับร้อยตำรวจเอกเกรียงศักดิ์
คำลือชาอายุห้าสิบแปดปีเป็นสารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.สำนักทองครับ
เพราะว่าร้อยตำรวจเอกเกรียงศักดิ์เนี่ยเมา
เมาแล้วขับรถเก่งคันนี้ไปเฉียวชนรถจักรยานยนต์ของหลานของนายอรัน
ทำให้หลานสองคนได้รับบาดเจ็บนะครับ
ก็คือทางด้านของนายจิตชันในรื่นเริงอายุสามสิบสี่ปี
แล้วก็นางสาวมารินีมรื่มเริงอายุยี่สิบหกปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่สองมกราคม
สุดท้ายเนี่ยฝ่ายชายคือนายจิตชันไนเนี่ยเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนหลานอีกคนนึงคือนางสาวมารินีนั้นถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพระยอง
แล้วก็ต้องผ่าตัดสะโพกและขาซ้ายเพราะหักถึงสามท่อน
หลังเกิดเหตุนะครับร้อยตำรวจเอกเกรียงศักดิ์หลบหนี
ระหว่างการถูกสอบปากคำที่โรงพักษพเมืองระยองคืออยู่โรงพักแล้วอะครับ
แล้วเขาอ้างว่าขอเข้าห้องน้ำหน่อยสักพักหนึ่งหลบหนีไปเลย
ตำรวจหนีซะเองนะฮะ โดยฝ่ายของญาติผู้เสียหายจึงต้องออกมา

ด้านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดบรยองก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
แล้วก็สั่งให้ไม่ได้ติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาให้ได้
พร้อมตั้งกรรมการสอบสวนแล้ว
ถ้าไม่มามอบตัวจะออกเป็นหมายจับตำรวจนายนี้ต่อไปนะครับ